หลังจากที่การประกาศในการคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ย
ยืนยันนะครับว่าชาติจากเอเชียได้แปดทีมครึ่งนะครับ

ซึ่งแน่นอนจะมีการปรับรูปแบบของการคัดเลือกเป็นสี่รอบด้วยกันครับ

เพิ่งจะประกาศออกมาในช่วงเมื่อวานนั่นแหละครับ

วีปเอเชียจะได้สิทธิ์ส่งชาติเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลก สอง
รอบสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกาแคนาดาแล้วก็เม็กซิโก

แล้วก็มีกำหนดที่ประกาศออกมาเนี่ยนะครับ
หลังจากที่รับรอง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมก็มีการส่งให้กับหลายชาติสมาชิกเลยนะครับ
แล้วก็จะเพิ่มจากสามสิบสองทีมในรอบสุดท้ายเป็นสี่สิบแปดทีมนั่นแหละครับ
ก็เป็นที่มาว่าทำไมแต่ละโซนนั้นได้ชาติเพิ่มขึ้นมาในการคัดเลือกไปบอลโลกนะครับ
บอลโลก สองพันยี่สิบหก ในรอบคัดเลือกโซนเอเชียระบบการคัดเลือกมีดังนี้นะครับ
รอบแรกมี ยี่สิบสอง ทีมนะครับ อันดับ ยี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด เนี่ยก็จะประกบคู่เตะแบบเย่าเยือนคัด สิบเอ็ด ทีม
จากนั้นรอบสองนะครับนำสามสิบหกทีมแล้วก็นำสิบหกทีมจากรอบแรกที่ผ่านเข้ามาเนี่ยรวมกันนะครับ
แล้วก็จะมาบวกกับทีมอันดับหนึ่งถึงยี่สิบห้าแบ่งเป็นเก้ากลุ่ม
กลุ่มละสี่ทีมก็แข่งแบบพบกันหมดเย่าเยือนนะครับแล้วคัดสองทีมแต่ละกลุ่มก็คือแชมป์กับรองแชมป์กลุ่ม
รวม สิบแปด ทีมเข้ารอบ สิบแปด ทีมนี้จะเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ทันที
รอบสุดท้ายนะครับของเอเชียเป็น สิบแปด ทีมนะครับปกติจะเป็น สิบสอง ทีมนะครับก็แบ่ง สาม กลุ่ม
กลุ่มละหกทีมแข่งแบบพบกันหมดเย่าเยือนสองทีมที่คะแนนดีสุดแต่ละกลุ่มก็คือแชมป์กับรองแชมป์กลุ่ม
รวมหกทีมจะเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ทันที
ส่วนที่อันดับสามกับสี่ของสามกลุ่มนะครับรวมหกทีมมาเพลย์ออฟแบ่งกลุ่มละสามทีมก็แข่งแบบนัดเดียวนะครับ
แล้วก็อีกสองทีมเนี่ยนะครับแชมป์กลุ่มก็เข้าบอลโลก สองพันยี่สิบหก ทันที
ที่อันดับสองมาเพลย์ออฟเพื่อหาทีมไปแข่งรอบเพย์ออฟอีกทีหนึ่งของ International นะครับ
ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยแข่งขันจริงเราก็ค่อยทำการเรียนรู้กันไปแล้วครับ